มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่เชียงใหม่
จนทำให้มีคนเสียชีวิตก็คือครูนิกนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีภาพจากกล้องหน้ารถคันที่เขาขับตามมาเนี่ยนะคะ
จับภาพได้เนี่ยเป็นภาพนี้คุณผู้ชม
นิกขับรถอยู่แล้วมีลูกสองคนนั่งมาด้วย

แล้วจังหวะนี้รถเก๋งคันนี้ชนนะคะ
แล้วครูนิกเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
พยุงน้องชายอีกคนนึง
แล้วพอรถคันที่ชนนะคะขับไปเลยแล้วก็ไปจอดอยู่ไกลนู้น

ทีนี้มันมีเดิมทีคดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อน
เพราะว่าก็มีคนรับสารภาพแล้ว
แต่ไปมาค่ะจากการตรวจสอบดูดูพยานหลักฐานต่าง
ปรากฏว่ามีการสลับตัวผู้ต้องหากัน
คือคนก่อเหตุจริงแล้วเป็นลูกชายขับรถเก่งนะ
แต่คนที่มายอมรับคือคุณพ่อวัยหกสิบหกปี
เพราะว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวไง
พ่อก็เลยยอมรับผิดแทนลูก
ว่าตัวพ่อเป็นคนขับรถเก่งคันนั้น
แล้วก็ในงานศพของครูนิกปรากฏว่าทั้งพ่อและลูก
ซึ่งอยู่ในรถเก่งคันนั้นมาร่วมงานศพด้วย
ตัวลูกเนี่ยโอ้โหบอกกับทางด้านญาติของครูนิกบอกว่า
พ่อผมเป็นคนขับพ่อผมเป็นคนขับครับ

บอกว่าคุณพ่อคุณไม่ใช่ขับ

กลายเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมานะครับ

เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศงานศพของครูนิกค่ะ
ก็ได้รับศพครูนิกมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่วัดม่วงคำที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเศร้าสลบเศร้าสลด
โดยนายดวงจันทร์ล่ามาอาของคุณครูนิก

ญาติญาติก็ไม่ได้มีใครติดใจอะไร
แต่ก็ติดที่ว่าทำไมตำรวจถึงไม่ตรวจสอบเหตุให้ละเอียด
ว่ามีการสลับตัวผู้ที่ก่อเหตุเพื่อที่จะรับผิดแทนกัน
แล้วก็คุณอาของครูนิกก็บอกด้วยนะคะว่า
คุณพ่อก็คือชายวัยหกสิบหกปี

นิกเสียชีวิตได้เดินทางมาร่วมพิธีศพ
แล้วก็เอาเงินมาให้จำนวนห้าหมื่นบาท

เพราะว่าลูกชายไม่มีใบขับขี่
แล้วก็จะเอาเงินที่ได้จากพรบรถยนต์
รวมถึงสิทธิ์จากบริษัทประกันภัยเนี่ย

ส่วนเรื่องของผลการตรวจแอลกอฮอล์คนขับรถชน
ตำรวจก็ได้ตรวจปัสสาวะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เดี๋ยวขอดูคลิปเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่

นี่ก็คือคุณพ่อของคนที่ขับรถ
ในขณะเกิดเหตุเห็นไหมครับว่า

มีผู้ชายเสื้อน้ำเงินมาช่วยเด็กละคนหนึ่งนะ

ข้างล่างนี้แล้วมีคนในวงกลมที่ทีมข่าวของเราวงกลมให้ดู

แล้วก็แสดงตัวว่าเขาเป็นคนขับรถ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายจรรย์เอกโสวันอายุหกสิบหกปี
ส่วนผู้ชายอีกคนนะที่ช่วยมาอุ้มเด็กเนี่ยนะครับ
ก็คือนายพระสินเอกโสวันอายุ สี่สิบสาม ปี

ใช่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า
นายจรรย์ผู้เป็นพ่อแสดงตัวในที่เกิดเหตุเลย
แจ้งกับพนักงานสอบสวนเลยว่าผมนี่แหละเป็นคนขับรถยนต์
พนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำ
ตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้น
แต่ตอนนั้นตำรวจเองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ
ทีนี้พอมีการตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง

คุณพ่อก็คือนายจรรย์ไม่ได้เป็นคนขับรถเก๋ง

เพราะว่าไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
พบว่าคนที่ขับรถเก๋งทะเบียนกไก่สฤษีสองแปดสองสอง เชียงใหม่
คือนายพระศิลป์เอกโสวันซึ่งเป็นลูกชาย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ตำรวจฟังด้วยเหมือนกัน
ให้ญาติของครูนิกฟังเหมือนกันบอกว่า
ตอนนั้นเห็นว่ามีการสลับตัวกัน

ชาวบ้านก็ไม่เคยเชื่อเลยว่า
นายพระสินลูกชายเป็นแค่คนนั่งรถมา
คือเชื่อว่านายพระศิลปลูกชายเป็นคนขับรถชน

ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีนี้
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แก้วดวงโต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่

พนักงานสอบสวนเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วเห็นมีผู้ชายแสดงตัวเป็นคนขับรถ
แล้วก็เอกสารการครอบครองรถก็ชื่อตรงกัน

ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยบันทึกการจับกลุ่ม
จริงแล้วเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า
แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้มีการรื้อคดีใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
นายจรรย์เอกโสวัน พร้อมกับลูกชาย
ก็คือนายพศินเอกโสวันรวมถึงทนายความ
ก็มาพบกับพนักงานสอบสวนสพช้างเผือก
โดยนายพระสินเอกโสวัน เขาบอกแบบนี้ค่ะ

ตอนนั้นตัวเขาจะไปเอาเอกสารที่บ้าน
แล้วก็ไม่คิดว่าคุณพ่อจะมารับเป็นคนขับรถชนแทน
แล้วสาเหตุที่พ่อมารับแทนนั้น

หมายถึงลูกเป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่ตอนนี้ก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านนายพระศิลป์
ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวฟังกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนขับ
ก็รู้สึกผิดครับ
ทำไมพ่อเราถึง ไปรับอย่างนั้น

แล้วท่าน รักผมมาก

ผมต้องเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัว

จากบรรยากาศในงานศพของครูนิก
กับการที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพราะว่าตอนที่ไปงานศพของครูนิกยืนยันเสียงแข็งเลยว่า
พ่อผมเป็นคนขับพ่อผมเป็นคนขับ
แล้วก็ตัวคุณพ่อเองก็ยืนอยู่ข้างหน้าซึมอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะสงสารพ่อทั้งพ่ออายุเยอะแล้วนะคะ

นายจรรย์ผู้เป็นพ่อก็ถูกแจ้งในความผิดฐาน
แจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานอันนี้ก็ผิดนะคะ
รวมถึงลูกชายนายพระศิลป์เป็นคนขับรถชน
ก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ